คุณผู้ชมค่ะไปดูต่อกันที่เรื่องเดือดร้อนที่จังหวัดเชียงรายกันหน่อย
เขาบอกว่าเดือดร้อนทั้งคนเดือดร้อนทั้งเจ้าที่ครับ
เป็นยังไงก็เป็นอย่างนี้ค่ะเล่าให้ฟังเลยนะคะ
กล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพผู้ชายคนหนึ่งได้ค่ะ
เดินทางเข้าไปเลือกหยิบผลไม้อยู่บนหิ้งสารพระภูมิหน้าร้านเฟอร์นิเจอร์
ที่ตำบลดอนศิลาอำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงราย
ตามภาพเนี่ยเห็นขโมยผลไม้ใช่ไหมแต่จริงก่อนหน้าที่จะมาหยิบของกินจากเจ้าที่ไปนี่นะ
เขาไปขโมยรถมอเตอร์ไซค์มาก่อนนะฮะขโมยมาเรียบร้อยจากหมู่บ้านข้างเคียงด้วยค่ะ
ต่อมาค่ะผู้สื่อข่าวลงไปในพื้นที่พบนายพระคุณมโนวันอายุสี่สิบเจ็ดปี
คุณพี่เขาเป็นเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์เล่าให้ฟังว่าเหตุมันเกิดขึ้นตอนห้าทุ่มกว่า
สีเหลืองขาวทะเบียนหนึ่งกไก่กไก่หนึ่งเก้าสองแปดเชียงรายคือเขาจอดไว้ในบ้าน
แต่เพราะเอิญว่าพี่เขายังไม่ได้ล็อกประตูรั้วบ้านแล้วก็เสียบกุญแจรถอยู่คาที่มอเตอร์ไซค์
ไอ้โจรคนนี้ก็ขี่รถหลบหนีไปทางร้านจำหน่ายเฟอร์นิเจอร์ห่างกันประมาณหนึ่งกิโลเมตรค่ะ
หลังจากนั้นไม่รู้ยังไงวาบตาหันไปเออเห็นผลไม้หน้าสารพระภูมิหยิบซะหน่อยว่านะคะ
เลือกไปเลือกมาก็หยิบกันไปก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเจ้าที่เนี่ยตามไปด้วยหรือเปล่านะคุณผู้ชม
หลังจากนั้นค่ะเขาบอกว่าดูจากกล้องวงจรปิดนี่นะ ผู้ชายคนนี้เขาก่อเหตุอีกหลายจุด
ล่าสุดค่ะตำรวจสพพญาเบงรายตามจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้เรียบร้อยแล้ว
อยู่ที่บ้านพักเลยที่ตำบลแม่เป่าอำเภอพญาเมงราย
ของกลางเนี่ยไปเจออะไรคุณดูสภาพบ้านโอ้โห

แล้วก็ของเล็กน้อยกระจุกกระจิ๊กติดมือมา